ทางด้านของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรดานะครับ
มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับวันพฤชมงคลประจำปีนี้นะครับ
ทั้งปรับปรุงเรื่องของบรรจุภัณฑ์นมพาสเสื้อลาย
แล้วก็มีการเพิ่มรสชาติไอศครีมอีกสามรสชาติด้วยกัน
แล้วก็มีการปรับปรุงโรงงานต่างให้มีความพร้อม
แล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรดาดำเนินงานมากว่า ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว
มีผลิตภัณฑ์ต่างวางจำหน่ายตามท้องตลาดมากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนมอัดเม็ดนมจืดน้ำผลไม้แล้วก็น้ำผึ้ง
ปีนี้มีการปรับปรุงบรรจุพันธนมพาสเจอร์ไรท์ครับ
รักษาค่าคุณค่าของโภชนาการให้สดใหม่มากยิ่งขึ้น
รวมไปถึงเพิ่มรสชาติของไอศครีมใหม่สามรสชาติทั้งรสนม
ซึ่งเป็นกลิ่นวานิลานะครับใช้ฝักวานิลาจากธรรมชาติจริง
แล้วก็รสชาติที่เป็นรสช็อกโกแลตผสมช็อกโกแลตชิป
แล้วก็กาแฟครับผสมอัลมอนด์ลงไปด้วย
ขณะที่อาคารโรงงานต่างมีโครงการปรับปรุงเพื่อความเหมาะสมของพื้นที่
แล้วก็พัฒนาเครื่องจักรให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น
โดยจะเริ่มย้ายโรงโคนมซึ่งกรมประสุทธิ์
้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายก่อสร้างขึ้นใหม่
เทคโนโลยีที่ทันสมัยติดตั้งเครื่องรีดนมอัตโนมัตินะครับ
เพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพของนมวัว
จากนี้ยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมของฟาร์ม
ใช้พัดลมระบายอากาศลดอุณหภูมิของโรงเรือน
แยกคอกลูกวัวดูแลโภชนาการเป็นอย่างดีครับ
ส่วนศูนย์รวมนมใหม่จะปรับปรุงเครื่องจักร
สัดส่วนของพื้นที่ตามมาตรฐานสากลให้ทันสมัยโอโถง
แต่ว่ายังคงวิถีความพอเพียงเนื่องจากว่าทั้งหมดนั้นเป็นโรงงานสาธิต
ให้เกษตรกรได้ศึกษาไม่ใช่ทางการค้า
ค้นคว้าวิจัยให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรนะครับ
หลังจากปรับปรุงส่วนต่างแล้วก็จะจัดสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
จัดแสดงนิทัศกาลพระราชกรณียกิจในด้านต่าง
ซึ่งทั้งหมดก็จะอยู่ในพื้นที่ของสวนจิตรดาพระราชวังดุสิตเช่นเดิมนั่นเองนะครับ